เมื่อคืนนี้ก็มีคนเจอบิ๊กต่อแล้วเป็นการปฏิบัติการจับกลุ่ม
หลายคนบอกว่านี่คืองานชิ้นใหญ่ประเดิม
ผบตรเลยใช่หรือไม่

พอแต่งตั้งปั๊บห้าทุ่ม ทำงานเลย

หลายคนคิดแบบนั้นแต่ท่านก็มีคำอธิบายออกมานะ
ว่าโอ้มันไม่ใช่อย่าไปโยงนะคะ
คุณผู้ชมคะห้าทุ่มที่ผ่านมานะคะคือเมื่อคืนนี้นั่นแหละ
ตำรวจกองบังคับการสายตรวจปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ
ปิดล้อมทาวน์เฮาส์สองชั้น
อยู่ในพื้นที่นะคะบอสโกลำพญา

เพราะเป็นแก๊งยาเสพติดที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามสืบสวนสอบสวนมาเป็นระยะเวลานาน
แล้วทราบว่าบ้านหลังนี้ทำมาเป็นแหล่งกักตุลเตรียมกระจายสินค้า
เขาถึงขั้นมีบ้านเป็นแหล่งกักตุลกระจายสินค้านะคะ
แล้วมูลค่ามากมายบอกแล้วคุณผู้ชมจะตกใจ
ล้านบาทค่ะโดยมีการรวบตัวผู้ต้องหาสี่คนนะคะ
ชื่อนายชะลิดเขียวพรายอายุสามสิบเก้าปี
นายจรรย์เขียวพรายสามสิบแปดปี
นายวัชระและนายอภิชาติเอกจีนอายุสามสิบแปดปี
ของกลางยาบ้ามีถึงสิบห้าล้านเมตร
เฮโรอีน สี่ร้อยสี่สิบสาม แท่ง
ไอซ์อีก สี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัม
และพบพวกยาแฮปปี้วอเตอร์ยาไฟไฟจำนวนมาก

ตำรวจ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะรองผบตร.
และท่านก็เป็นว่าที่ผบตรณเวลานี้
เดินทางมาตรวจสอบและจับกลุ่มด้วยตัวเอง
นี่นะคะท่านมาตอนห้าทุ่มกว่าเลย
แล้วก็บอกว่าแก๊งค้ายากลุ่มนี้
จะใช้วิธีการหาเช่าหรือซื้อบ้านเลยค่ะ
อยู่แถบชานเมืองหรือปริมณฑล
เพราะต้องการเอามาใช้เป็นจุดพักยา
คุณผู้ชมดูกองยามะหือมาจริง

โดยจากการสืบสวนของตำรวจมีการแกะรอยมานานกว่าสองปี
จนกระทั่งพบแหล่งกบดาน
ในวันนี้ ลองฟังเสียง ท่านค่ะ สิงโตเหยียบโลก เพราะถ้าถ้าไปถ้า มีเฮโรอีนเฮโรอีน สี่ร้อยสี่สิบสาม แท่งนี่ถือว่าเราได้เยอะ เพราะส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้เจอเฮโรอีนในบะใน สี่ร้อย แล้วก็ไอซ์อีก สี่ร้อย กว่ากิโล รวมมูลค่าที่เราคำนวณคร่าวๆเอาเฮโรอีนราคา
ในบ้านเรารวมทั้งหมดก็ประมาณเกือบสามร้อยล้านครับ อันนี้ก็ตามกันมาเกือบสองปี นี่แหละค่ะคำถามนี้แหละ
ที่บอกว่าตามมาเกือบสองปีที่ท่านตอบ

ตั้งใจไปทำตามข่าวเรื่องนี้นี่แหละ

เพราะในช่วงเย็นก่อนที่ท่านจะมาปฏิบัติการนี้เนี่ย

ท่านนั่งนะคะพบตรคนที่สิบสี่

ท่านได้เป็นผอบตรคนต่อไปแล้วนะ

เป็นงานชิ้นใหญ่เบิกเลยใช่ไหม

เพราะว่าจริงแล้วเรื่องนี้สอบสวนกันมากว่าสองปีแล้ว
แล้วมันก็แหม่มาจับได้วันนี้พอดีนั่นแหละค่ะ
เจ้าหน้าที่คุมตัวทั้งสี่ผู้ต้องหา

และต้องคุมตัวส่งกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด

โอ้ล็อตใหญ่จริงนะคุณ สามร้อยกว่าล้านเลยค่ะ ใช่ครับ